เอามาดูเรื่องของอีกครอบครัวหนึ่งครับ
คราวนี้เป็นกรณีที่ถูกรถทัวร์ปล่อยทิ้งกลางทาง
ได้โพสต์ภาพของยายหลานนั่งอยู่ริมทางเท้าพร้อมกับกระเป๋าสัมภาระ
วางอยู่ที่พื้นแล้วก็ระบุข้อความอย่างนี้
บอกว่านั่งรถทัวร์เดินทางมาระยองครั้งแรก โดนคนขับปล่อยทิ้งไว้กลางทางทิ้งไว้กลางป่า
ตอนตีสองดีนะที่ยังมีแสงไฟบริษัทตรงข้ามห่างกันตั้ง ห้าร้อย เมตร
หอบลูกจูงหลานน้อยแม่ลากกระเป๋าออกจากที่มืด
สองมือลูกสาวคนโตสะพายกระเป๋านักเรียนจับถุงผ้าแม่วิ่งตามเดินเองไม่ร้องไห้
ลูกคนเล็กยายหอมอุ้ม พร้อมถือตระก้าใบใหญ่เกือบตาย
ยายกลัวจนร้องไห้สงสารหลานห่วงหลาน
คนขับรีบปิดประตูรถเกือบหนีบหลาน

นี่พอชาวเน็ตเห็นนี่โอ้โห

บริษัทรถเลยล่ะนะถึงการกระทำว่าโอ้โหทำแบบนี้นี่ทำได้ยังไงนะฮะ
คือบริษัทรถทัวร์สายนี้เนี่ย คนที่เขานั่งมาแล้วถูกปล่อยทิ้งไว้
บอกว่าชื่อบริษัทชาญทัวร์นะเดี๋ยวเขาจะชี้แจงด้วยนะครับ
เดี๋ยวท่านรอฟังนิดหนึ่งนะครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับก็ติดต่อไปยังคนโพสต์นะฮะ
ชื่อว่านางรัชนิกรศรีรักษาอ่า
บอกว่าตอนนี้ได้แจ้งความดำเนินคดีกับคนขับรถแล้วก็บริษัทรถทัวร์แล้วนะครับ
แจ้งความไปที่สพเมืองระยองนะฮะโดยเธอเล่าว่า
ตอนที่เกิดเหตุก็คือซื้อตัวรถมาคนละหกร้อยบาท
ขึ้นรถโดยสารปรับอากาศชั้นหนึ่งของบริษัทชาญทัวร์จำกัด

เพื่อมาลงปลายทางที่สถานีขนส่งจังหวัดระยองนะครับ

ตามที่นั่งที่ระบุไว้บนชั้นสองปรากฏว่า
รถมีปัญหาไม่สามารถออกจากขนส่งได้
ก็เปลี่ยนรถคันใหม่อะไรพวกนี้นะแต่ว่าที่สุดแล้วซ่อมทัน

จนกระทั่งมาถึงพัทยาจังหวัดชนบุรี
ผู้โดยสารที่นั่งมาในรถลงที่นั่นจนหมด
เหลือเพียงเธอกับผู้เป็นแม่
แล้วก็ลูกอีกสองคนรวมสี่คน

ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะตรงนี้มันใช่เส้นทางหรือเปล่า
พัทยาชนบุรีเนี่ยเพราะว่าเรามาจากนครพนม
จะมาระยองก็โทรหาสามี
สามีบอกว่าโอ้โหนี่เลยมาแล้วนี่
มาไกลแล้วนี่มันพัทยาชนบุรีแล้ว
นะครับก็เลย ขอลงนะแล้วก็ ถูกปล่อยลงตรงนี้
ผู้จัดการทั่วไปของบริษัทขอนแก่นชานเทรดดิ้งจำกัดนะครับ
ได้ชี้แจงเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับโดยบอกว่า
รถคันนี้เนี่ยจากการสอบสวนนะครับรถคันนี้
คนขับรถแล้วก็พนักงานประจำรถเนี่ยบอกว่า
ผู้โดยสารขึ้นรถที่ขอนแก่นปลายทางระยอง
ระหว่างทางคนขับใช้เส้นทางอีกเส้นหนึ่ง
เพื่อย่นระยะเวลาในการเดินทางให้กระชับขึ้น
จนไปถึงทางเลี้ยวเข้าบขศระยองคนขับได้ขับเลยไปนิดหน่อย
แล้วจะหาทางกลับรถเพื่อไปจอดปลายทางบขศระยอง
จุดนี้อาจทำให้ผู้โดยสารเกิดความตกใจและกังวลว่าจะได้รับอันตราย
ก็เลยไปบอกคนขับ ว่าเลยป้าย คนขับขอให้คนขับจอด
ทางคนขับก็สอบถามว่าจะลงตรงไหนทั้งหมดบอกว่าจะจอดหน้าบริษัทแห่งหนึ่ง
ตรงนั้นมีไฟส่องสว่างให้จอดตรงนั้นก็แล้วกัน
ก่อนที่จะจอดให้ผู้โดยสารลงคนขับก็บอกให้ผู้โดยสารก่อนแล้วว่า
จะขับไปจอดที่ปลายทางคือบขศระยองอยู่แล้วนะ
แต่เลยป้ายกำลังหาทางกลับรถแต่ผู้โดยสารยืนยันว่า
จะขอลงตรงจุดดังกล่าวคนขับก็เลยจอดรถ
แล้วก็เอากระเป๋าให้กับผู้โดยสารก่อนจะขับไปจอดที่บขสระยอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทางขนส่งจังหวัดระยองจะเรียกพนักงานขับรถ
แล้วก็พนักงานประจำรถมารายงานตัวนะครับ

ตรงนี้แล้วประมาณถึงโรงงานอะไรสักอย่างมันมีไฟสว่างครับ
ทางญาติเขาบอกลงตรงนั้นเลยลงตรงนั้นเลย

แต่ว่าความรู้สึกของเขาเขากลัวไม่ปลอดภัย

คนขับเจตนาที่จะขับเลยไปหรือเปล่าประมาณนั้น

ผมก็เลยไม่แน่ใจบอกว่าไอ้ที่ว่าเลยจุดกลับ
มันรถมันเลยมาหน่อยเดียวเดี๋ยวจะกลับรถนี่มัน
มันก็คนละคนละทางกันอยู่
มันไกลกันอยู่นะบขศระยองกับพัทยาชนบุรี
ก็เล่าถึงประสบการณ์ใช้บริการรถทัวร์
แล้วก็มีเรื่องแปลกไม่ค่อยดีเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ

บอกว่าเดินทางจากพัทยาไปจังหวัดขอนแก่น

เป็นการเดินทางที่ตื่นเต้นและต้องลุ้นตลอดเวลาจริงๆกับชานทัวร์
เริ่มจากคนขับใช้เด็กรถ
มาขอยืมเงินผู้โดยสารเพื่อจ่ายค่าทางด่วน
ผู้โดยสารทั้งคันมองดูแล้วอ้าวงง

เอารถคันใหม่ได้ไหมขอให้รถคันใหม่มารับ

คันใหม่มามันแย่กว่าคันเก่าอีกอะค่ะ
น้ำมันหมดกลางทาง รถเสีย
เขาก็เลยโพสต์ว่าขอบคุณที่ให้ถึงขอนแก่นสักที
ครับนะคะทีมข่าวก็เลยไปคุยกับผู้จัดการนะคะ
ก็บอกว่าเบื้องต้นยังไม่ได้รับแจ้งเรื่องนี้
ปกติแล้วคนขับจะมีเงินสำหรับจ่ายค่าทางด่วนนะ
ไม่เคยให้คนขับไปขอยืมเงินผู้โดยสารเพื่อจ่ายค่าทางด่วนนะคะ
ก็ยืนยันว่าให้บริการผู้โดยสารทุกคนอย่างเต็มความสามารถและดีที่สุด
หลังจากนี้จะมีการสอบสวนคนขับรถ
และพนักงานประจำรถทั้งสองกรณีค่ะ
เพราะว่าคนโพสต์เขาบอกว่าเป็นบริษัทเดียวกันนะคะ

ถ้าผิดกฎระเบียบของบริษัท
กรมการขนส่งก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอน
ตั้งแต่หักเงินเดือนหยุดพักงานไปจนถึงขั้นไล่ออกค่ะ

ถ้าทางขนส่งจังหวัดระยองเขาเรียกมาสอบ
ว่าเออตกลงข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะครับ